เรื่องตื่นเต้นปนหลอนที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันนะฮะ
แต่พอไปถึงเขาก็หลอนเลยละที่ที่ไปส่งนั้นมันคือสุสาน

ว่าเขาจะตัดสินใจส่งของให้ใครดีนะครับ
โดยได้โพสต์ข้อความพร้อมคลิประบุว่า
หลุมไหนสั่งยกมือหน่อย
ถ้าเขายกมือขึ้นมาเราก็หนีเลยนะ
ในข้อความยังบอกเอออะทั้งในน้ำบนเรือ
อันนี้ดีนะกลางวันนะครับ
โพสต์ไว้แบบนี้ข้อความไว้แบบนี้นะครับ
ซึ่งคลิปดังกล่าวโอ้โหคนก็เข้าไปสนใจนะ
และใครเป็นคนสั่งนะฮะดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
โทรไปก็ไม่รับ หมุดอยู่ไหนหมุดอยู่เนี่ย

อันนั้นหลุมไหนล่ะคุณนะนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยสนใจเรื่องนี้ฮะ
อยากจะรู้คำตอบเหมือนกันว่าหลุมไหนสั่ง
ก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของคลิปก็คือพี่สิทธิชัยเหมืองนิน
คุณสิทธิชัยเล่าให้เราฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ลูกค้าได้นำลูกค้าได้น้ำจำนวนสามแก้ว
ได้สั่งนะได้สั่งน้ำจำนวนสามแก้วนะครับ
เพื่อให้ไปส่งในพื้นที่ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาธ
ปักหมุดในแผนที่ให้เรียบร้อยเลย
เขาก็เลยขับรถไปตามหมุดที่ปักไว้
แล้วมันไปสิ้นสุดตรงปลายทางตรงนี้แหละครับ
คือสุสานหลังวัดเขาท่าพระนี่เขาพาเราไปดูเลยนะ
เขาก็เลยโทรศัพท์ติดต่อไปหาลูกค้า
แต่ปรากฏว่าลูกค้าไม่รับสาย
ระหว่างนั้นนะฮะเขากำลังจะยกเลิกออเดอร์
เพราะลูกค้าไม่รับสายปรากฏว่าลูกค้าโทรกลับมา

เป็นคน ลูกค้าเป็นคน

บ้านลูกค้าเนี่ยอยู่ห่างจากสุสานไปประมาณอีกสามร้อยเมตร เข้ามา อ้าว

บางคนนะเวลาเราปักหมุดน่ะ
มันจะไม่ค่อยตรงกับบ้านเราเป๊ะเท่าไหร่
เหมือนบ้านผมปักหมุดทีไรนะ

แต่มันระบุที่อยู่ตรงนะที่อยู่ถูกต้อง
แต่ว่ามันมาไม่ถึงจุดที่บ้านเรานะครับ
ฟังเสียงเขาหน่อยว่าเขาเจอลูกค้าตัวจริงแล้วนะฮะ

วันนั้นเขาสั่งน้ำสามแก้วพี่

ผมก็ได้ได้ผมก็ไป

พอไปเจอก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ

แล้วตอนนั้นเราตกใจไหมไปสุดทางแล้ว

สักพักหนึ่งแชทหาลูกค้าลูกค้ารับครับ
บอกว่าเถิบมาอีกหน่อยหนูป้าเห็นแล้ว

ประมาณสามร้อยเมตรได้มั้งครับ

แต่ว่าคุณป้าคุณป้าอย่าสั่งดึกนะ
ถ้าสั่งดึกเนี่ยผมอาจจะ ไม่กล้าไปเหมือนกัน
นะฮะนี่คือคำตอบนะครับว่าสรุปคนสั่งแหละ
แต่ว่าเวลาปักหมุดมันไปปักหมุดอยู่ที่จุดใหญ่
บางทีไม่ได้ปักหมุดอยู่ที่บ้านเลยนะครับ

ใช่ค่ะเอาจริงจะคนหลอกจะผีหลอก

คือผีหลอกยังน่ากลัวน้อยกว่าคนหลอกอีก

ที่แบบว่ามีคนหลอกสั่งของไปเห็นไหม
ไปส่งไม่มีคนรับเขาต้องควักกระเป๋าจ่ายเอง
อันนี้น่ากลัวกว่าและยิ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย